การจราจรบนทางหลวงหมายเลข สองเก้าศูนย์ ซึ่งอยู่ในรัฐเท็กซัสของสหรัฐอเมริกา
จะต้องติดขัดนะคะหลังจากที่มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเปลื้องผ้าออก
และขึ้นไปเต้นบนรถบรรทุกขณะที่อยู่บนกลางถนนค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งในรัฐเท็กซัสของสหรัฐอเมริกา
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องใช้เวลานานถึงสองชั่วโมง
กว่าที่จะนำตัวผู้หญิงคนนี้ลงมาจากหลังคารถบรรทุกได้
ต้องเกิดติดขัดขึ้นมานะคะ
เจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้หญิงคนนี้ส่งโรงพยาบาลแล้ว
เพื่อที่ให้แพทย์นั้นตรวจดูว่ามีปัญหาทางสภาพจิตหรือไม่
เจ้าหน้าที่ไม่ได้เปิดเผยชื่อหรือว่ารายละเอียดนะคะ
ทั้งนี้ตำรวจยังไม่ทราบว่าผู้หญิงคนนี้ปีนขึ้นไปบนหลังคารถบรรทุกได้อย่างไร
แต่เชื่อว่าเธอนั้นเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุยานพาหนะสามคันที่ชนกันนะคะ
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงค่ะ